เราเห็นทั้งคนแล้วก็จิตอาสามากันแต่เช้าแบบนี้นะครับ
ก็ขอพูดถึงจิตอาสาด้านวงการกีฬากันต่อนะครับ
เนื่องจากมีความตั้งใจที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ต่อพระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ก็ขอทำหน้าที่เป็นจิตอาสาอยู่บริเวณท้องสนามหลวง
แล้วก็รูปแบบของพวกเขาคือการเป็นผู้ให้

ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
ตั้งแถวยืนมอบน้ำดื่มและขนมแก่ประชาชน
ที่เดินทางมาร่วมติดตามการแพร่ภาพพระพิธีธรรม
สวดพระอภิษฐรรมและประคมย่ำยาม
ผ่านการฉายจอภาพขนาดใหญ่ที่ท้องสนามหลวง
รวมถึงคนที่ตั้งใจเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บริเวณรายรอบกำแพงพระบรมมหาราชวังในยามค่ำคืน
การกระทำความดีทำได้หลายรูปแบบ
ในห่วงเวลานี้มีความตั้งใจที่จะมาร่วมกันเป็นผู้ให้
การแสดงน้ำใจแก่เพื่อนร่วมแผ่นดินเดียวกัน
พวกเราก็อยากทำความดีก็กับพระองค์ครับก็ ทุกคนก็ทำดีมาตลอดแล้ว
แต่ก็อยากเข้ามาช่วยมาอีกหนึ่งแรงครับ
ที่มาช่วยกันมาช่วยคนไทยคนไทยมีน้ำใจด้วยกันครับ

ที่ผมถนัดครับแล้วก็เรื่องของกีฬาครับ

เพื่อที่จะทำให้ ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยประสบความสำเร็จครับ
แล้วก็คว้าแชมป์เอเชียแล้วก็ไปสู่ระดับโลกให้ได้ครับ
ในเรื่องของทีมของชลบุรีหรือว่าของทีมชาติไทยก็
ก็จะ ทำความดีกันอย่างนี้กันตลอดไปครับ
บรรดานักฟุตซอลสโมสรชลบุรีบลูเวฟ
พร้อมใจนำช่อดอกไม้มาวางที่กำแพงพระบรมมหาราชวัง
พร้อมกับตั้งจิตน้อมถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
นอกเหนือจากในฐานะประสบกนิกรชาวไทย
ที่แสดงความจงรักภักดีด้วยการเดินทางมาถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้ว
บรรดานักฟุตซอลสโมสรชลบุรีบลูเวฟ
หลายคนคือนักฟุตซอลทีมชาติไทย

ลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพัน
ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน